เปิดมาได้เดือนนิดๆค่ะ
แล้วก็เจอโควิดเลยค่ะ
พระรามสามของเราเนี่ยนะฮะก็เปิดมาได้

ซึ่งเอ่อเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกันซึ่ง

สถานการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็โดนเขาเต็มๆนะครับ
เพราะว่า Sail to the Moon ของเราเราก็ก็เปิดมาแล้วก็มีพนักงานค่อนข้างจะเยอะอยู่
ที่สำคัญก็คือพนักงานเนี่ยประมาณเกือบ ห้าสิบ คน สอง สาขา
รวมกับคุณทองบายนาครรัชดาซอยสี่ด้วยก็อีกประมาณเกือบห้าสิบคน
ล้านก็ ก็เกือบร้อยคน
เรามีพนักงานที่เราจะต้องดูแลอยู่อีกเกือบร้อยคนที่
เราก็จะปฏิบัติตามนั้นดูนะฮะ

กฏ ว่า สึกได้เลย ว่าทุกคนแบบกลัวกันหมด
ลูกค้าเพราะว่าจูนเข้ามาเฝ้าร้านเองใช่ไหมคะลูกค้า
ที่มาเราก็รับรับรู้สึกได้ว่ากลัวเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟและจูนเองที่อยู่ทางร้าน
ก็ระแวงกันเองต่างคนต่างระแวงกันเงี้ยก็เลยบอกโอ๊ยตัด ปัญหาคือ
ต่าง คนต่างมองหน้ากันเหมือน เหมือน คุณเป็นซอมบี้หรือเปล่าอะ ดีกว่า
เหมือนในหนังเกาหลีอะไอ้นี่เป็นว่าไอ้นี่ใช่หรือเปล่าไอ้นี่ไม่ใช่
คือเรามีความรู้สึกว่าถึงจะเปิดได้ถึงสามทุ่มก็ตามกับสถานการณ์ที่ที่มันโตขึ้นทุกวันนะฮะ
แบบนี้มันก็ทำให้เราทั้งคนกินด้วยก็ลดน้อยลงมาก
จากประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าที่มานั่ง
ซึ่ง จากพนักงานของเราที่มีร่วมร้อยคน เราก็จะไปลดลงไป หรือไปให้เขาหยุดงาน
เราก็ทำไม่ได้ เพราะว่า
เขาก็ตกงาน ซึ่งมันก็จะไปเป็นภาระของรัฐบาลเป็นภาระของสังคมอีก
เพราะนั้นเราก็เลย เอาไงดีวะ
เพราะค่าเช่าสองที่นี่ก็เป็นล้านนะฮะ
ค่าใช้จ่าย ค่าเช่าก็เป็นล้าน ค่าแรงงาน ค่าพนักงานอีก เยอะมากๆ
มันเป็นภาวะที่เราเข้าใจแหละว่าไม่ใช่เราเจอเท่านั้น

คนที่เดือดร้อนมากกว่าครอบครัวเรา ก็มีน่าจะเยอะมากๆนะฮะ
ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่ทำร้านค้าต่างๆทำธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่อาหารอีก

เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เราก็มองหน้ากับจูนว่า
เราจะเราจะไปต่อยังไงดี
ก็โอเคนะ ส่วนจะเปิดร้านต่อไหมก็มองหน้ากันสักพักก็บอกว่าปิดเถอะ
คือ จริง ๆ ที่เราอยาก ปิดเนี่ย คือเหมือนเราก็ เอ่อ แสดงความรับผิดชอบด้วยแหละว่า ผมอืม
อย่างเราก็เขาเรียกอะไรแสดงความรับผิดชอบให้กับสังคมอะค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้าเรายังเปิดอยู่สมมุติจริง ๆ ว่ามีคนกินแล้วดันไทม์ไลน์มาเป็นที่ร้านเราอย่างเงี้ย
เหมือนตอนที่เป็นโควิดครั้งแรก มันต้องได้ดิคนอื่นเขายังได้เลย
แต่มันก็มีคำถามมาอีกนะ ว่าถ้าเราปิดร้านแล้วลูกน้องเรา ร่วมร้อยคนเนี่ย อืม
เราจะทำยังไง เราจะแบกกันไหวเหรอ

กับพอปิดร้านแล้วรายได้มันนิดเดียวอะ
แล้วลูกน้องเรา เราจะยังไงอะเราจะ เราจะ ให้เขา หยุดออกจากงานไปครึ่งนึงเหรอ
หรือจากร้อยคนเหลือยี่สิบคนและอีกแปดสิบคนเราจะทำยังไง
ซึ่งมีน้องบางคนเขาก็นั่งร้องไห้นะ
เขาก็ มาคุยกับเราตอนที่เราประชุมกัน
เขาก็จะบอกว่าเราจะไม่ปิดร้านใช่ไหมครับ

เราก็ต้องตอบว่าต้องปิด

แล้วพวกหนูก็นั่งมานั่งคุยกัน
ไม่ต้องกลัวทุกคนจะอยู่กับเรา

พี่เปิ้ลกับแม่จูนรับผิดชอบทุกคนเอง
แต่ขอให้ทุกคน ประหยัด
ประหยัด ช่วยกันทำเท่าที่เรามี
ใครเช็ดกวาดร้านอาหาร
ปัดกวาดล้างทุกอย่างให้มันสะอาดทำความสะอาดพื้น
เตรียมทุกอย่างว่าถ้ามันกลับมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ที่ตัวเลขของคนติดเชื้อลดลงทยอยลดลงลดลงลดลง

พวกเราจะได้รับเงินเดือนกันเต็ม ที่เหมือนเดิม รีบเปิด ร้าน
แล้วเราก็จะรีบเปิดเปิดร้านกลับมาให้ได้เหมือนเดิม
ซึ่งเราตั้งเป้าไว้น่าจะปิดเดือนนี้ทั้งเดือน
แต่ก็ไม่แน่ถ้าโชคช่วยนะฮะทุกอย่างดีขึ้น
ก็อาจจะเหลือสองอาทิตย์ก็ได้แล้วค่อยกลับมาเปิด

แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องกัดฟัน
กัดฟันดูแลรับผิดชอบพวกเขา ต่อไปจน
คือ ตอนนี้ อย่างที่ เรารับ รับผิดชอบที่ร้านคือ กว่า จะจะเปิดร้านได้
เราให้ยังเด็กยังอยู่ครบ
ก็เข้ามาเช็ดกระจกมาทำความสะอาดมาขัดพื้น
แล้วก็มาเรามีอาหารให้สองมื้อ

เด็กแค่นี้นะเขาก็
มาช่วยกันเต็มที่พี่วันนี้จะให้ผมทำอะไรครับ

เขาอยากมาเขาอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้รายได้ด้วยอะนั่นอยากมาก็มาแต่ต้องช่วยพี่นะ แล้วก็มา train งานกันใหม่เลยว่าใครจะรับผิดชอบยังไง
ใครดูไรทูใครดูของห่อดูอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือเราต้องมอบงานแล้วก็ต้องช่วยกัน
ก็ต้องช่วยพี่เธอก็ต้องช่วยพี่นะเดี๋ยวพี่ก็ เด็กคือเราเห็นแววตาเขาเลยอะว่าแบบพี่สั่งเหอะผมทำได้หมดอะ
คือเรารู้เลยว่าเขาลำบากกันจริงๆนะ อย่าง ค่าจ้างเราลดลงมาเยอะไหมครับผมที่ให้เด็กในแต่ละวันนะครับ คือ ค่าจ้างเนี่ยเราเราเราตอนนี้เราดูยอดขาย
เราดูยอดขายจาก Delivery ด้วย จากวันสองวันที่เปิดมาเนี้ยยอดขายแทบแทบจะไม่มีเลย เพราะว่า
ยังไม่ค่อยมีใครรู้ว่าทางเราเปิด Delivery แล้ว แล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเราปิดร้านแล้วเพิ่งเริ่ม เปิด เมื่อวาน
มีหลายคนที่เข้ามาที่ร้านแล้วเราก็แจ้งให้เขาว่าเราปิด
เขาก็กลับไป แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ย Delivery เป็นยังไงอะไรยังไงระบบต่างๆที่ที่ร้านนี้ก็ยังไม่เคยทำ
เขาก็ยังไม่รู้ แต่วันนี้เราเซ็ตเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องต้องบอกพนักงานทุกคนด้วยก็ช่วยกันลด
ลดหน่อยพี่ขอลดค่าแรงนิดนึงนะ ใช่ป่ะมาเนี่ยอย่างสมมุตินะมาทำงานวันหนึ่ง เว้นวันหนึ่งวันหนึ่งเว้นวันหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ในส่วนไหนที่จำเป็นก็ต้องทำงานเต็มวันทุกวันอะไรเงี้ยมันก็มันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายเข้าไปหน่อยหนึ่งอย่างน้อยเด็กก็จะมีเงินไปจ่ายค่าห้องพัก ส่วนค่าอาหารเนี่ยเราเลี้ยงดูปูเสื่อทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย

เลยเพราะว่าพอเราเห็นเห็นพ่อแม่พี่น้องคนอื่นเนี่ยเราเชื่อเลยว่าเขา เขาเหนื่อยกว่าเราเขาหนักกว่าเรา เยอะมากเงินร้อยบาทเงินห้าร้อยบาทเงินพันบาทมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับสำหรับคนไทย ในตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้คือค่ะใช่ บอกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนลงทะเลที่เจอคลื่นแล้วอะ มันไปบ่นไม่ได้แล้ว มีทางเดียวต้องข้

อดขายพันกว่าบาทช็อก ตัดสินใจจะปิดร้านแต่พอไปนอนคิดได้คืนเดียวกลับมาคิดอีกทีโอ้โห อาชีพอื่นนะอสังหานักบินอะไรทุกหลายคนกลับมาทำร้านอาหารกันทั้งๆที่ทำไม่เป็น แล้วเราทำมาเป็นสิบกว่าปี เราจะหนีทำไมในเมื่อนี่คืออาชีพที่เราถนัดด้วย เพราะฉะนั้นก็ ก็เลยเลยเลิกคิดเรื่องที่จะหนีเพราะฉะนั้นตอนนี้
ต้องแบบนี้นะกุ้งต้องเอาแบบนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ส่งตอนเช้ามาทำงานทำงาน
ทำงาน จูนก็จะเห็นว่า โอ้ส่งตอนตีสามทำงานกันแบบนั้นตีสามตีสี่ตีห้าทำงานตลอดตอนนี้
คือตัวจูนอะมีความรู้สึกแต่ไม่อยากเครียด
เพราะจูนเป็นคนแบ่งความรู้สึกไม่ได้เท่าพี่เปิ้ลเพราะว่าจูนรับผิดชอบหลายอย่าง
เดี๋ยวจะต้องเรื่องลูกเรื่องอะไรจะพยายามทำให้มันเป็นเรื่องที่แบบเอาวะเดี๋ยวมันต้องผ่านไปให้ได้
เพราะว่าถ้าเกิดเรามาโมแต่เครียดเครียดเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเรื่องอื่นมันจะพันแล้วไอ้นี่ไปด้วย
คือธุรกิจของเราครอบครัวเรามันมีหลายอย่างไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารใช่ไหมที่เห็น
เพราะว่าตอนนี้เขาไปซื้อตามร้านมันก็ลำบากอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไลฟ์เป็นแม่ค้าขาย
เสร็จแล้วก็ยังมีธุรกิจอีกที่ที่หนังภาพยนตร์ ที่เรากำลังจะออก
เร็วๆนี้ก็ต้องมานั่งโอ้ย โอ้ย จะออกเดือนหน้าอยู่แล้ว
หนังวางแผนจะออกเดือนหน้าลงทุนไปตั้งหลายสิบล้าน
คือ มันเนี่ยมันทำให้เราต้องคิดว่า กูต้องเลื่อนอีกไหม ยัง

เลื่อนไปแบบรอบนึงแล้วครั้งนี้ต้องเลื่อนอีกเปล่า
หรือต้องเลื่อนไปอีก หรือต้องเลื่อนไปอีก มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย

มันก็เงินมันก็จะไป ไปจมอยู่อย่างนั้น ถามว่าเครียดไหมก็เครียด
แต่ถ้าถ้ามันยังทำอะไรไม่ได้ก็จูนก็ต้องเอาวางไว้ก่อน
แล้วก็ต้องเอาหน้างานก่อนเอาลูกก่อนเอางานที่ต้องเดินอยู่ข้างหน้าก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเครียดแล้วค่อยค่อยกลับมาดูงานเก่า
คือจูนว่าต้องแบ่ง แบ่งตัวเองให้ให้ได้ให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะพัง
แล้วมันจะรวนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจะต้องทำ เออมัน ก็
วิธีการปราบความเครียดของเราตอนนี้ก็จะเห็นเนี่ย
ถึงเวลาปุ๊บอยู่กับลูกพาลูกไป ไปไปอยู่ภูเขาแล้ว

ไปอยู่ภูเขาไปอยู่แม่น้ำไปอยู่กับสนามหญ้า
ไปเล่นกับลูกพาลูกว่ายน้ำพาลูกแบบออกกำลัง
คือมันมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคลายเครียดสิ่งเหล่านี้ได้
แล้วพอกลับมาถึงปุ๊บทีนี้น่ะก็ต้องอยู่กับมือถือแล้ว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
การ หนักหนาขนาดไหนสิ่งที่เราวางแผนไว้ เราเดินตามนั้น ทุกวัน เพราะว่าวันหนึ่งเราหยุดไม่ได้ เพราะถ้าเราหยุดเท่ากับเราถอยหลัง ถอยหลังไปอยู่ถอยหลังจากเส้นสตาร์ทใช่ก็ต้องยังทำ อยู่
เหมือนเวลาวิ่งมาราธอนเห็นไหม คนไปออหน้าเส้นสตาร์ทเยอะๆเพราะอะไรเพราะอยากอยู่ข้างหน้า เพราะนั้นถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณอยู่หลังสุด
พอเขาสตาร์ทแล้วคุณก็จะวิ่งอยู่หลังสุด

เพราะนั้นหน้าที่ของเราตอนนี้เตรียมตัวของเราให้ดีที่สุด
เพื่อที่ไปอยู่หน้าเส้นสตาร์ทให้ได้มากที่สุด
พอถึงเวลาปุ๊บฟ้าสว่างเมื่อไหร่ปุ๊บสตาร์ทปั้งปุ๊บเราสามารถออกวิ่งได้เลย แล้วกับหนังที่พี่เปิ้ลเป็นผู้จัดตอนนี้มี teaser ออกมาแล้วอะไรเงี้ยมันหลุดออกมาแล้วเรามี plan ที่จะเลื่อนไปถึงตอนไหนของพี่เปิ้ล คือเอาตรงๆเลยเดิมทีอะจะหนังจะเข้าสิ้นเดือนกุมภานี้แหละ ใช่ไหม
แล้วก็เป็นหนังที่พวกเราแบบปั้นมาเป็นปี
สุดท้ายพอเหตุการณ์อย่างนี้ออกมาเรามีความรู้สึกว่า สิ้นมกราจะจะดีขึ้นไหม
แล้วถ้าดีขึ้นแล้วถ้ามันเลทไปถึงปลายกุมภา
เราไม่น่าจะ ไม่น่าจะดันทุลังเนาะที่ จะเอาหนัง เข้าไปฉาย ก็ต้องเลื่อน
เพราะว่ารับรองคนยังยัง ระแวงกันอยู่แน่นอน
เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่งไหม
หรือสองเดือน หรือสามเดือน
หรือปล่อยให้ใครที่เป็นฮีโร่กล้าเอาหนังตัวเองเข้าเป็นคนแรก
เพื่อดูวัดดวงว่าคนจะกล้าเข้าโรงหนังไหมเนี่ย

ไม่แน่พอพอมีวัคซีนออกมาได้ครบหมดแล้ว
บางทีทุกอย่างมันอาจจะปลด ออกมาได้ฮะ

รอด การเงินน่าจะเดินแบบว่าพอค่าเทอมลูกค่าอะไรอย่างนี้กระทบอะไรบ้างไหมคะ แล้วที่พูดมามันมีแต่รายจ่ายมันยังไม่มีรายรับเข้ามามันต้องเป็นเป็นหนี้เลยไหมหรือว่ายังไงพี่เปิ้ล เออรายรับรายรับ มีอยู่นะมีอยู่
แล้วก็ของที่เรายังยัง ไม่

ขายอยู่ ยังวาง ตามเซเว่นตาม Family Mart Big C Lotus

มันจึงมีproduct พวกจูจู เน่พวก อาหารเสริมอะไรของจูน ยังมีช่อง ทางการขาย ค่ะ
ที่คนก็ยังให้การตอบรับที่ดีอยู่
เรามันใช้ทุนก็ก็ ก็เป็นสิบล้านอะเนาะ
ทางเดียวคืออย่าทำให้ขาดทุนในแต่ละเดือน
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าไม่ขายเลย ก็จะไม่เกิดรายจ่าย
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ขายคือถ้าไม่ขายเลยก็ไม่เกิดรายจ่ายไม่ รายรับ
หมายถึงเราก็ไม่ต้องซื้อต้นทุนอาหารมาขาย แต่มันก็อาจจะมีเงินเดือนของพนักงานที่
ถ้าเราปิดไปเลย ถ้าเราไม่รับผิดชอบเลย ต่างคนต่างไปน้อง
พี่ไม่ทำละเงินเดือนพี่ก็ไม่ต้องจ่ายเนื้อก็ไม่ต้องซื้อมาหมูก็ไม่ต้องซื้อมา
จบไม่มีรายจ่าย ถูกไหม แต่ณตอนนี้เราก็ทิ้งน้องไม่ได้
ก็ต้องมีรายจ่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีรายรับจากการขายอาหาร Delivery เพื่อพนักงานเลย ก็คือ Delivery เพื่อพนักงานในร้าน ใ ช่
เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้กำไรไม่ถึงตัวเราอยู่แล้ว แต่เราขอภาวนาว่า
แค่ว่าขอให้คนสั่ง Delivery เราเยอะๆ เพื่อได้เงินเนี่ยมาเลี้ยงพนักงานให้พอก็พอแล้ว
เกือบร้อยคนเนี่ย เอาให้เขาอยู่ให้ได้ในเดือนนี้ นี่คือสิ่งที่เราคุยกันไว้สองคนนะ
พอแล้ว นั่นคือถ้าถ้าถ้าถ้ามันเป็นไปได้นะฮะ

คนกินเยอะนะกำลังแบบกำลังแบบ

คนเต็มว่ะดีใจมากเลย

บอกเลยว่า ถือว่าเราก็ ถึงเวลาน้ำท่วมเราก็ไปช่วยเนอะ
พอมาถึงเวลาเหตุการณ์แบบนี้อย่างน้อยเราช่วยคนไว้สักร้อยคนก็
ก็ถือว่าเราก็น่าจะมีส่วนร่วมที่จะได้ช่วยประเทศ สักครั้งหนึ่งด้วย
ฮะ พี่เปิ้ลคะในฐานะที่เราเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารทุกคนได้รับผลกระทบหมดพี่เปิ้ลมองว่าอยากจะได้มาตรการอะไรในเยียวยาในฐานะที่เรา
ไม่ไม่กล้า

ขออะไรจากภาครัฐ คือ

เดี๋ยวร้านเราโดนปิดยาวนะ ไม่ต้องเลยนะ
คือ ขอเป็นตัวแทนแล้วกันขอเป็นตัวแทน

ขอเป็นคนตัวแทนคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่เป็นคนทำมาค้าขายคนทำมาหากินในทุกทุกสาขา
อะไรนะ อ๋อใบไม้ ว้าย ตกใจนึกว่าแมลงวัน
ขอเป็นตัวแทนเอ่อให้กับคนไทยที่ทำมาค้าขายนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพใดก็ตาม
กับผู้ใหญ่กับรัฐบาลนะว่า เราก็เข้าใจนะว่า

ก็คิดทุกวิถีทางทุกหน่วยงานคิดทุกวิธีทุกวิถีทางที่จะช่วยคนไทยให้รอดพ้นไปตรงนี้ให้ได้มากที่สุด

คนที่ลำบากที่สุดก่อน

ยังพอดูแลได้เนอะร้อยร้อย

ลงไปดูแลเขาให้มากกว่านี้

เฉียดไปให้เขาถึงให้

แล้วก็ให้ครบทุกคน

แล้วเขาจะไปยืมใครมาอีกมันก็มีปัญหานอกระบบอีกอะไรอีก
ก็ก็อยากจะให้

รู้ว่าทางผู้ใหญ่ก็เหนื่อยกันทุกคนนะฮะ
แต่ก็ก็เป็นห่วงมากๆ

ที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอง

ขายอะไรไปก่อนทำอะไรได้ทำไปก่อนฮะ

ช่วยตัวเองให้เต็มที่ไปก่อน

ผู้ใหญ่ให้ได้ยังไง

น่าจะมีมีทางออกที่

ตรงนี้นะ ขอให้

ตัวเองเนี่ยน่าจะแบกรับลูกน้อง
เกือบร้อยกว่าร่วมร้อยคนได้เนี่ย

เอ่อรัฐบาลครับ ช่วย ช่วยช่วยอะไรเรามากกว่านี้ได้ไหม คนละครึ่ง
คนละครึ่งเขาก็ทำไปแล้วนะ คนละครึ่งทำไปแล้ว
คนละครึ่งหรือไม่คนละครึ่งขอเร็วๆหน่อย เอาเร็วๆแล้วเอาครบๆด้วย
เอาให้ครบ แล้วก็เอาให้ตรงๆกันด้วย เนาะ
พอตรงกันปุ๊บแล้วประชาชนก็จะไม่เป๋ ถูกไหม
แรงไปเหรอเห็นสะกิดขาสะกิดขาด้วยสะกิดขาแรงไปไหม
ไม่ไม่น่าจะแรงนะแต่ขอจริงๆขอตรงๆ

อ่า อ่าใช่ กลัวโดนมากเลยกูเนี่ย เออ แม่ตอบอะไรกันไม่รู้ เมนูฝากร้านเอาช่วงฝากร้าน ครับเริ่มครับพี่เปิ้ล ก็ ก็
ก็ ก็ถือซะว่า ช่วยๆกันแล้วกันนะฮะ

แล้วก็รับไปที่ร้านเลยจะได้ไม่ต้องเสียค่ามอเตอร์ไซค์เยอะเนาะ
ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งเนื้อกระทะร้อนทั้งหมูทั้งอะไร
ที่เพจ แล้วมันมี เบอร์โทรอยู่ โทร หรือถ้า ง่ายๆ อ่าถ้า ง่าย
ค่ะ ใช่ ค่ะ จ้ะ